เริ่มกันที่ช้างศึกทีมชาติไทยนะคะก็ลงซ้อมอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้ได้เพิ่มโปรแกรมการฝึกซ้อมในช่วงเช้านะคะก่อนที่จะลุยศึกอาเซียนคัพ สองพันสิบแปด นะคะ
ระหว่างวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ ซึ่งมิรวานรายวัชนะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกศรแล้วก็ลูกทีมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคนลงซ้อมนำมาโดยธนบุญเกษารัตน์ค่ะ
กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปี ที่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในชุดนี้นะคะ
คว้าแชมป์รายการอาเซียนคัพสองครั้งหลังสุด ซึ่งนอกจากในช่วงเช้าแล้วค่ะ
ช่วงเย็นทีมชาติไทยก็ยังมีโปรแกรมลงฝึกซ้อมอีกเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะเรียกความแข็งแกร่ง
ก่อนที่จะลงอุ่นเครื่องหนึ่งเกมและก็จะตัดตัวให้เหลือผู้เล่นทั้งหมด ยี่สิบสาม คนสุดท้ายค่ะ
พบกับติมอลเลสเต้วันที่เก้าพฤศจิกายน
และสิบเจ็ดพฤศจิกายนพบกับอินโดนีเซียนะคะ
หลังจากนั้นค่ะจะไปเยือนฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
และก็กลับมาเล่นในบ้านเกมสุดท้ายนะคะ
พบกับสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ